หลายคนอาจจะรู้จักน้องซาย

นี่คือน้องซายนะคะเบนจพรเจษฎาการวัยยี่สิบสามปี
ไอดอลสายคอสเพลย์เจ้าของฉายาสวยงบน้อย
คอสเพลย์สุดครีเอทค่ะมาพร้อมกับนายกระหนกเดชมูลวัยสามสิบแปดปี
มินเพจฟาร์มสุขเล็กที่มีผู้ติดตามกว่า เก้าหมื่น คนนะคะ
ทั้งคู่ก็มาพบตำรวจกองบังคับการปราบรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าปอท.
โดยมาแจ้งว่าเพจของพวกเขาเนี่ยฟาร์มสูงเล็กเนี่ยน่าจะถูกแฮ็กค่ะ
น้องซายเล่าให้ฟังว่าเปิดเข้าเพจตัวเองที่มีแอดมินเป็นเพื่อนกันอีกสองคน
แต่เข้าไม่ได้เลยทีนี้ตอนเช้าพอเปิดอีเมลดู
ก็มีข้อความแจ้งจากเฟซบุ๊กมาว่าถูกเปลี่ยนสถานะ
คือเปลี่ยนสถานะจากการที่เป็นแอดมินคือผู้ดูแลเพจกลายเป็นไม่ใช่
พอโทรไปถามเพื่อนที่เป็นแอดมินเหมือนกันอีกสองคน
ก็บอกเหมือนกันว่าโดนดีดออกจากการเป็นแอดมินแล้ว
ตอนสายทางเพจมีการโพสต์ข่าวโดยคนอื่นที่ไม่รู้จักค่ะ
ก็เลยมั่นใจว่าเพจน่าจะถูกแฮ็กเลยรีบมาแจ้งความเอาไว้ก่อน
เรื่องต้นน้องซายเล่าให้ฟังนะคะว่าก่อนหน้านี้ประมาณสักสองสัปดาห์ค่ะ
ได้รับการติดต่อที่คิดว่าน่าจะเป็นบริษัทโฆษณาผ่านเฟซบุ๊ก
แต่ว่าเมลนี้ส่งแบบฟอร์มมาให้กรอกรายละเอียดที่เป็นข้อมูลส่วนตัวส่งกลับไป
แล้วหลังจากนั้นไม่นานก็มีคนอื่นที่ไม่ใช่แอดมินนี่แหละเข้ามาโพสต์กระทู้
เชื่อว่านี่แหละน่าจะเป็นการปลอมแปลงแบบฟอร์มข้อมูลมาหลอกลวงผู้เสียหาย
เมืองต้นเธอก็รายงานไปทางเฟซบุ๊คสำนักงานใหญ่ให้ทราบเรื่องแล้วว่าเพจถูกแฮ็ก
ก็ได้รับคำตอบแจ้งกลับมาว่าเดี๋ยวจะรอดำเนินการเรื่องสักสองวันให้รอก่อน
ตอนนี้แฟนคลับคนไหนที่อยากติดต่อน้องซายให้ติดต่อทางเฟซบุ๊คส่วนตัวไปก่อน
แล้วก็ขอประกาศให้ทราบโดยทั่วกันเลยว่าถ้าหากเพจฟาร์มสุขเล็กในช่วงนี้โพสต์อะไรออกไป
ขอบอกเลยว่าไม่ใช่ตัวน้องซายและแอดมินที่เป็นเพื่อนอีกสองคนเป็นคนโพสต์นะคะ

ซึ่งหลายคนที่รู้จักบางคนก็ไม่รู้จักว่าเอ๊ะน้องทรายเน็ตไอดอลคนนี้คือใคร
อย่างที่บอกฉายาของเธอก็คือ
สาหร่ายอะไรอย่างนี้เนี่ยอันนี้เคที่เพอรี่
มะเขือเปาะเหรอเออก็เอาเท่าที่มีอะค่ะ
เอาเท่าที่มีมาคอสเพลย์คือมันก็เป็นความคิดสร้างสรรค์
แล้วมันก็เป็นสีสันเป็นเสียงหัวเราะด้วย
อย่างนี้เออเธอก็เลยมีคนชื่นชอบเยอะ
แล้วก็เหมือนเป็นการสร้างรอยยิ้มให้กับคนอื่นอะไรอย่างนี้ค่ะ